คุณผู้ชมค่ะการแทงหยวกเนี่ยนะคะเป็นงานฝีมือประเภทหนึ่งที่จัดอยู่ในงานช่างสิบหมู่นะคะ
เพื่อที่จะใช้ในการพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพในหลวงราชการที่เก้าด้วยนะคะ
เจ้าของสวนกล้วยตานีหม้อในจังหวัดนนทบุรีค่ะ
ก็เป็นอีกหนึ่งสวนนะคะที่เราไปทำพิธีตัดต้นกล้วย
เพื่อที่จะนำไปใช้ประกอบในการพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่เก้า
แล้วก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งความภาคภูมิใจของครอบครัวเลยทีเดียว
นายเกษมปฐมเริกนะคะอายุ สามสิบเจ็ด ปี
ข้าราชการกรมส่งเสริมวัฒนธรรมกระทรวงวัฒนธรรม
เจ้าของสวนกล้วยตานีหม้อซึ่งเป็นกล้วยพันธุ์หายากพอสมควรเลยนะคะ
พร้อมด้วยนางสาวสมมาตรเชียงทองและนายพิรัตน์สามคุ้มพิมพ์
นำต้นกล้วยตานีหม้อที่ตัดเตรียมไว้จำนวนเก้าต้น
และของนายวัฒนาเดชศรีศุกร์อายุเจ็ดสิบห้าปี
เป็นกล้วยตานีหม้อตกเครืออีกจำนวนสองต้น
รวมเป็นสิบเอ็ดต้นด้วยกันค่ะ
วันนี้นะครับหลังจากที่ได้ทำพิธีตัดขอขมา
ลุกคเทวดาแล้วก็บวงสวงในการตัดกล้วยตานี
เมื่อวานนี้นะครับในวันนี้ทาง ผม
แล้วก็ครอบครัวแล้วก็เพื่อนๆนะครับได้มาช่วยกัน นำต้นกล้วยที่ตัดแล้ว
พร้อมจัดให้ที่สวนแห่งนี้เก้าต้น
พร้อมกับของสวนของคุณตาวัฒนาอีกสองต้นนะครับ
เพื่อนำส่งไปที่พระบรมมหาราชวัง
เพื่อรอการประกอบพิธีแทงหยวกต่อไป
สำหรับใช้ประดับพระจิตกาธานงานพระราชพิธีพระราชทานพระเพลิง
พระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะครับ
ในครั้งนี้ที่ที่มาได้ได้ได้เข้าร่วมในพิธีครั้งนี้
ต้องขอขอบคุณท่านอาจารย์บุญชัย ทองเจริญบัวนะบัวงามนะครับ
จากวิทยาลัยในวังชายเป็นอย่างยิ่งที่ได้กรุณาให้
เห็นความตั้งใจของของพวกผมและครอบครัวนะครับ
นี่ค่ะเป็นความภาคภูมิใจมากเลยนะคะ
โดยต้นกล้วยตานีที่จะใช้ประกอบพิธีจะต้องมีคุณสมบัติพิเศษ
ก็คือลำต้นตรงนะคะกาบภายในมันจะมีมาก
แล้วก็ไม่หนาหรือว่าบางจนเกินไปด้วยนะคะ
แล้วก็ภายในก็จะมีรังพึ่งมากกว่าต้นกล้วยชนิดอื่นด้วย
คือจะต้องมีการคัดสรรกล้วยที่มีคุณสมบัติดีแล้วก็ตรง
เพื่อที่จะใช้ในการพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพในหลวงราชการที่เก้าค่ะ